ณัฐวุฒิ สุขสุ่มกองหน้าของแบงคอกยูไนเต็ดก็ได้รับข่าวดีสองต่อเลยครับ
หลังจากมีชื่อติดทีมชาติเป็นครั้งแรกในชีวิตในเกมที่จะพบกับออสตาร์ไทยลีก
ดาวเตะในวัยยี่สิบสองได้รับข่าวดีก่อนจะเก็บตัวทีมชาติ
ภรรยานั้นให้กำเนิดบุตรชายคนแรกในช่วงเย็นวันที่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วก็ตั้งชื่อว่าน้องณเหนือนะครับ
สำหรับเจ้าเบียวนัทวุฒิก็ถือเป็นกำลังสำคัญของแบงคอกในปีนี้
แล้วก็เป็นดาวสันโวสูงสุดของทีมที่ซัดไปแล้ว สี่ ประตูในไทยลีกฤดูกาลนี้ครับ